เราก็จะได้เห็นความพยายามของรัฐบาลนะคะ

แล้วก็ประชาชนที่มีรายได้น้อย

อีกทั้งเรื่องของเศรษฐกิจโลกซบเซานะคะ

คนไทยตอนนี้ก็ยังไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะมีการจับจ่ายใช้สอย
เพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล
ก็ถือว่าต้องออกมาอย่างหนักเลยนะคะ
แต่ว่าจะเห็นผลหรือไม่อย่างไรนะคะ
ไปติดตามการวิเคราะห์เรื่องนี้กับตลบม่านการเมืองค่ะ
ในช่วงที่เศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกกำลังซบเซานะคะ
รัฐบาลเองก็พยายามที่จะออกมาตรการมากระตุ้นเศรษฐกิจ
กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของ ประชาชนค่ะลุงคะอืม

ต้องเรียกว่ามันเป็นความจำเป็นนะนะ
มีความจำเป็นเพราะว่าโดยภาวะอะไรต่างเนี่ย
ถ้าเรามองถึงความยากไร้ของคนยากจน
ยามยากจริงเนี่ยนะครับ
การใช้เงินงบประมาณไปช่วยเหลือ
แบบที่กำลังทำหลังจากที่ขึ้นทะเบียนคนจนไว้เนี่ย
ก็โอเคจะเรียกว่าประชารัฐก็ได้ ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อมีเดิมพันนะฮะมีนัยยะ
เพื่อคะแนนนิยมไปถึงการเลือกตั้งเนี่ย

แต่เอาละ เรามองเห็นความจำเป็น ของรัฐบาลนะเป็นการบริหาร
คู่ขนานไปกับการรักษาความสงบเรียบร้อย
ความมั่นคงทางการเมืองระยะเปลี่ยนผ่าน
เพราะว่าปากท้องกับการกระเพื่อมทางการเมืองเนี่ย
มันแยกกันไม่ออก นะครับ
เพราะฉะนั้นความจำเป็นของรัฐบาลถึงแม้จะเป็นรัฐบาลทหารก็ยิ่งจำเป็นใหญ่
เพราะว่า อยู่ในระยะที่จะต้องเปลี่ยนผ่านให้ราบรื่น เป็นไปด้วยดีนะครับ
แต่จะได้ผลแค่ไหนนั้น ก็มี หลายมุมมองนะครับ
มองทางเชิงของวินัยการเงินการคลังจะส่งผลเสียไหม
ครั้งเดียวไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับก็ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท
แต่มองในแง่ของการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยนะครับ
ระดับของ ประชาชนฐานรากที่ไปขึ้นทะเบียนเป็นคนจนเนี่ย
การจับจ่ายใช้สอยก็คงจะไม่ อยู่ในตลาดระดับบน นะครับ
ก็น่าจะเป็นสินค้าร้านสะดวกซื้อ
สินค้าจำเป็นยาสีฟันข้าวสารสบู่อะไร

แต่อย่าลืมนะครับ สิ่งที่น่าห่วงก็คือว่า
คนจนเนี่ยมักจะเป็นหนี้นอกระบบ
เพราะว่าโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่ออะไรก็ยาก
เงินจำนวนนี้อาจจะต้องถูกแบ่ง
ถูกเจ้าหนี้นอกระบบทวง หรือต้องนำเอาไปใช้เขาเนี่ย
เพราะฉะนั้นแรงกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะหวังจากเม็ดเงินเต็มที่เนี่ย
ผมว่ามันได้ไม่ไม่เต็มที่หรอกนะฮะ
มันก็จะรั่วออกไปทั้งเรื่องการไปใช้หนี้กับเงิน นอกระบบ

การช่วยคนจนแบบนี้เนี่ย
ถ้าสุภาษิตจีนเขาบอกว่าเอาปลาไปให้

ซึ่งมันก็อาจจะบ่มเพาะนิสัย
ซึ่งรอการแจกหรือรอการช่วยปลาไปเรื่อย
อันนี้ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับขอฝากแง่คิดไว้ด้วย
แต่ขณะที่ภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรนะคะใน
แล้วยิ่งในภาวะประเทศเราอย่างนี้ด้วย
ลำพังดรสมคิดเองคนเดียวโดดๆคงจะไม่ไหวมั้งคะ
ว่าคนเดียวไม่ได้มันต้องมาเป็นทีม
แล้วก็ แล้วรู้สึกแบบ เหมือนเห็นแต่สมคิดคนเดียวอะนะ ลอยลอยหน้าอยู่เนี่ย

กระตุ้นเนี่ยนะ มันเป็นความจำเป็นก็จริงอะ
แต่ว่าผลมันเนี่ยมันมันมันน้อยอะ ปัญหาก็คือว่า
รัฐบาลไม่สามารถจะพูดอะไรต่อว่าแล้วต่อไปมันจะเป็นยังไง
สองสามสี่จะทำยังไง เออ แล้วก็ โอเคจริงอะ
บอกว่าวางแผนระยะยาวห้าปียี่สิบปีเนี่ย
มันก็ลอยลอยมันยังไม่เป็นรูปธรรมนะ แต่ว่า ยังไม่สามารถจะบอกว่า
จะมีนโยบายอย่างไรหรือจะทำอะไรให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นได้เนี่ย
หาคำตอบไม่ได้ อืมถ้าเราจะมองอีกมุมมุมมองหนึ่ง
ที่ดรสมคิดเองพยายามที่จะตัดพ้อเอกชน
บอกว่าเอกชนไม่ช่วยกันเลย
ไม่ช่วยรัฐบาลเลยที่จะช่วยกระตุ้น
ให้มันเกิดการขับเคลื่อน นี้มองได้ไหมคะ อ่า
ผมก็มองดูว่าเอกชนเอง
คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าภาวะเศรษฐกิจ
มันก็ดู ไม่ค่อยดีนักนะครับ

แต่มันยังอาจจะกระตุ้นอะไรอย่าง
ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
เราก็ยอมรับว่าในสิ่งที่รัฐบาลเนี่ย

กระตุ้นต่างๆหลายอย่างเนี่ยนะครับ

เรื่องเพื่อ

คนจนเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ

เกิดการใช้สอยอะไรต่างเนี่ยนะครับ

คือสำหรับชาวนาและคนยากคนจน

คือเรื่องที่เราเคยเห็นที่ผ่านมาประสบ

ที่ผ่านมานี่ก็ได้มีการทำคือเรื่อง

จากคนจนแล้วมาคนระดับกลางนะ

รัฐบาลนี้จะพยายามเรียกว่าให้ทุกระบบ
เนี่ยเรียกว่าออกมา

ประชานิยมหรืออะไรต่างก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ

ให้ประชาชนเนี่ยออกมีเงิน

ก็ออกมาใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมา

อยากจะเห็นอยากจะทำนะครับ ค่ะ

สิ่งที่รัฐบาลอยากจะทำเนี่ยแต่มันจะได้ตามเป้า

เยอะนะครับว่าเอ๊ะเนี่ยดูมันจะ

ก็ได้เขาเอาตังค์ไปอ่า

หมดแล้วเนี่ยนะฮะเงินก็ลงไป

ก็ช่วยกันแค่ไม่มากนักอะไร

ให้เศรษฐกิจมันขึ้นมาได้นะครับ

หน้าที่ต้องช่วยประชาชนอย่างนี้แหละครับ
จะช่วยโดยวิธีไหนก็แล้วแต่
ค้นคิดทฤษฎีเข้ามานะครับ

รากย่าหรือรากแก้วอะไรเนี่ยนะครับ

ช่วยไปแล้วนะครับก็ควรจะมี
มาตรการทำความเข้าใจ
นะครับว่าเงินที่ได้ไปเนี่ย

เหนื่อยยากลำบากของรัฐบาลด้วย

ฉะนั้นในการจับจ่ายใช้สอย
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยควรจะเป็นไป
ตามระบบในการซื้อไม่ใช่
เอาไปใช้ในทางฟุ่มเฟือย

มีสตินิดนึงเนอะ ใช่ครับใช้สติ
ในการ ใช้แล้วก็

เม็ดเงินเพียงเล็กน้อยให้เกิดประโยชน์นะครับ

ผมมองว่าถ้าหากว่า

เพื่อความรู้สึกที่ดีของ

ตั้งแต่ชั้นกลางชั้นล่างจนถึงชั้นบนเนี่ยนะครับ
เพื่อจะกระตุ้นให้ร่วมมือกับเรื่องนี้เนี่ย

ไม่ใช่โดยได้เม็ดเงินนะครับ

ในการกระตุ้นก็ดีแล้ว

รวมทั้งชั้นชั้นล่างสุดนี้ด้วย

คือการลดรายจ่าย

แสดงว่ากองทุนเนี่ยยังอยู่กันอย่าง
อูฟู่อย่างสบายสบาย

ลดรายจ่ายทั้งด้านพลังงานด้านน้ำมัน
ค่าไฟค่าน้ำค่าอะไรทุก

อานิสงส์แก่คนทั้งประเทศเนี่ยผมว่า
กับให้เห็นว่าถึงแม้รัฐบาลจะมีรายได้

ถ้าอยู่ไม่มีภาวะอะไร
แต่รัฐบาลจะลดค่าไฟลดค่าน้ำลดค่าแก๊ส
ลดค่าเดินทางลดอะไรทุกๆอย่าง
ที่รัฐบาลควบคุมราคาอยู่เนี่ยนะฮะ ที่อยู่ในอำนาจที่จะลดได้
แม้แต่เพียงนิดเดียวเดือนละไม่กี่สตังค์ก็ลดเถอะครับ
เพื่อสร้างความภาคภูมิใจว่านี่รัฐบาลฝนตกทั่วฟ้า
แล้วก็ทำเพื่อประชาชนจริง
เรากำลังจะมองว่าสุดท้ายเนี่ยนโยบายประชานิยมใส่เงินลงไป
มันก็จำเป็นพอสมควรอยู่ ใน สถานการณ์ขณะนี้อืม
ใช่ คือความจำเป็นเนี่ย จะเป็นตัวชี้วัด นะครับ

ในเมื่อสังคมเรามีความเหลื่อมล้ำมาก
แล้วก็คนยากคนจนเดือดร้อนแสนเข็นเหลือเกิน
มันต้องอยู่ร่วมกันในสังคมนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าเผื่อเราไม่ช่วยไม่เหลียวแหลช่วยลงไปหน่อยก็ประชานิยมอีกแล้ว
อย่างนั้นเนี่ยถ้ามีเจตนาอย่างที่บอกไว้ตอนแรกเนี่ย
ถ้าหากว่าเจตนาแฝงช่วยคนจน
เพื่อที่จะเอาเอาคืนในทางคะแนนเสียงเลือกตั้งอะไรแบบนี้
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ มันก็คือประชานิยมชัด
แต่ถ้าช่วยด้วยเจตนาเนี่ย ที่จะเยียวยาคุณภาพชีวิตฐานราก
ที่ย่ำแย่จริงๆเนี่ย มันก็จะเรียกว่าประชานิยมเนี่ยก็จะทารุณกับคนยากจนเกินไป
มันขึ้นอยู่กับจะเอาเงินงบประมาณของคนส่วนรวมเนี่ย
ไปใช้ด้วยเจตนาอะไรต่างหากส่วนอะไรจะเป็นผลพลอยได้
ผมว่าผ่านมาถึงวันนี้เนี่ยนายกประยุทธ์เนี่ย รู้แล้วว่าไม่มีอะไรง่าย
แม้แต่อำนาจพิเศษเต็มๆอยู่เนี่ย นะฮะตัวเองก็เหนื่อยเต็มที่นะครับ ค่ะ
คงจะรู้แล้วว่าคนเดียวมันไม่ไหว
ปัญหาเศรษฐกิจของเราทุกวันเนี่ยนะ ค่ะ
รัฐเนี่ยพึ่งเอกชนมากมากเกินไป
เขาบอกว่าเอกชนเดินหน้า รัฐเดินตาม ให้ส่งออก

เพื่อจะสร้างให้เอกชนต้องทำตามบ้าง
อย่างเช่นคุณทงชัยยกเรื่องกองทุนอะไรทั้งหลาย
หรือพวกในทุนบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างนี้
ต้องมีมาตรการที่ให้เขาเดินตามรัฐบาล
กำลังจะบอกว่าในสภาวะแบบนี้ต้องทำ

หนึ่งก็ ให้เขาลงทุน

ใช่ไหมเหมือนคุณก็นอนกินไม่ลงทุน

แล้วก็ ทุกคนก็พุ่งมาที่รัฐหมดเลย

เพราะเอกชนเขามองเห็นแล้ว

หรือมาตรการอะไรต่างที่จะต้อง
ไม่ใช่เรื่องให้ออกมาลงทุนอย่างเดียวนะ
มาตรการที่จะช่วยเหลือเยียวยาสังคม
ด้วยวิธีการต่างที่เป็นรูปธรรม
ไม่ใช่บริจาคเสื้อหนาวกันหนาวปีไม่กี่ตังค์
แต่คุณรวยเป็นหมื่นแสนแสนล้านเนี่ย

ประกอบกับ ไอ้กลไกกระตุ้นเนี่ย
เมื่อแล้วบอกว่าเอารัฐแจกแจกเงินไป
มันก็ไม่กี่ตังค์มันก็ไม่ได้ผล
สิ่งที่ต้องตระหนักอย่างหนึ่งนะครับก็คือ
จะใช้มาตรการบังคับหรือไม่อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมว่าพวกเรา
เพิ่งผ่านความโศกเศร้าครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตมา ค่ะ
เพียงเดือนเศษ และความโศกเศร้านั้นไม่ได้จางหายไปเลย
นะครับสิ่งที่พวกเราจะต้องร่วมกันใจร่วมกันทำนะครับก็คือ
ทำในสิ่งที่เป็นพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้า ก็คือการช่วยเหลือประชาชน นะครับ อืม
ทุกฝ่าย ถ้าได้ช่วยเหลือประชาชนคนยากคนจนคนลำบาก
แม้แต่เพียงคนละเล็กคนละน้อยเนี่ยนั่นคือการ ทำความดีสูงสุด